ข่มขืนเนี่ยประหารชีวิตเลยได้ไหม

โทษสูงสุดประหารชีวิตไปเลยคุณจะก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไง

รับโทษไปเลยเต็มได้ไหม
เรียกร้องเรื่องนี้แล้วก็มีคนเสนอขอแก้กฎหมายมานะครับ

หลายครั้งหลายหนกรณีล่าสุดที่เป็นข่าว

เดี๋ยวไปฟังดูนะฮะ กี่ศพแล้ว ที่ตายด้วย

คนที่แต่งแล้วก็ร้องเพลงนี้

คดีนี้ว่าควรจะมีการเพิ่มโทษกันอย่างเป็นจริงเป็นจัง
เอาให้เป็นลักษณะชัดเจนเสียทีหรือยัง
ว่าใครก่อเหตุข่มขืนเนี่ยโทษสูงสุดมันถึงประหารชีวิต

จะได้เข็ดหลาบไม่กล้าทำกัน
เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะการข่มขืนแล้วโทษสี่ปีถึงยี่สิบปี
แล้วก็ได้ลดโทษอะไรอีกติดคุกจริงก็ไม่เท่าไหร่ออกมาอีกอย่างนี้
อย่างน้อยถ้าสูงสุดถึงประหารชีวิตแล้วพฤติกรรมมันเฮี่ยมโหดจริงแล้วสารท่านเห็นว่า
เออต้องประหารชีวิต จะประหารหรือไม่ประหารแต่มันก็ติดคุกยาวนานขึ้น
ก็คงตรงใจกับหลายท่านนะครับที่พยายามเรียกร้องกันมาตลอดนะฮะ ใช่ค่ะ